ก็มีการออกมาคัดค้านทันทีนะคะสำหรับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าเป็นการสร้างแรงจูงใจในการจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์เพิ่มเติมในประเด็นนี้จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
จริงก็ไม่เฉพาะเรื่องสินบนนำจับยาเสพติดหรอกครับ
ระยะหลังมีคนตั้งคำถาม ว่า ระบบการจ่ายสินบนให้กับข้าราชการในส่วนต่างๆที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
มันถึงเวลาที่จะต้องทบทวนกันไหม ว่าหน่วยงานไหนควรจะมีสินบนต่อ
หน่วยงานไหนควรจะยกเลิก เพราะว่า หลักการนั้นดีครับ
แต่ว่าพอปฏิบัติมาสักพักหนึ่งแล้วเบื้องหน้าเบื้องหลังก็มีปัญหาเยอะมาก
หลักการของการให้สินบน พนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งกินเงินเดือนอยู่แล้ว
และมีหน้าที่อยู่แล้วนั้นเนี่ย หลักการมีอยู่ว่าเออถ้าเขาเอาจริงเอาจังกับการปฏิบัติหน้าที่
ประเทศชาติได้ประโยชน์มากขึ้นเช่นสินบนนำจับเรื่อง สินค้าหนีภาษี
เวลาเขาหนีภาษีกันเนี่ยเงินของประเทศเสียหายไปเยอะครับ
แต่ถ้าเขาตามจับได้ เงินค่าปรับ ประเทศก็ได้มากขึ้น
ฉะนั้นเมื่อประเทศชาติได้ประโยชน์มากขึ้นจากการทำงานอย่างเอาจริงเอาจัง
เออควรจะให้สินบน กับเขาไหม นี่หลักการนะครับ ซึ่งก็ดีฮะ
แต่ก็มีคนตั้งคำถามเยอะว่า เออและข้าราชการหน่วยอื่นที่เขาทำงานกัน
เต็มที่เหมือนกันเนี่ย ทำไมเขาไม่ได้สิทธิพิเศษในการนำ
สินบนเหล่านั้นมาแบ่งกันบ้าง อันนี้ก็ตั้งคำถามมานานแล้วนะครับ
แต่เอาล่ะ เมื่อเขาเอาเงิน มาเป็นภาษีได้มากขึ้นจากการทำหน้าที่
ก็ยังพออลุ่มอร่วยได้ แต่ว่าการ ตั้งรางวัลสินบนนำจับ ของตำรวจ
ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด อันนี้มีคนตั้งคำถามเยอะครับ
ว่า มันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ในการที่จะไปดำเนินการจับกุม
สิ่งที่ผิดกฎหมาย เออทำไมต้องตั้งรางวัลสินบนนำจับด้วย
คำตอบก็มาในหลักการเดียวกันนั่นแหละครับคือ โอ้ยาเสพติดมันมี พิษร้าย
ต่อสังคมต่อประเทศชาติเยอะ ฉะนั้นถ้ามีสินบนนำจับ
ตำรวจก็จะได้ทำงานเต็มที่มากขึ้น ก็หลักการก็ดี
แต่ว่าในทางปฏิบัติมันก็ส่งผลในลักษณะ หนึ่ง มีการ ยัดยาบ้า
ยาเสพติดให้กับผู้ต้องหา สอง จำนวนยาเสพติดเท่าเดิมนี่แหละ
แต่ก็เอามาแยกเป็นคดี เพื่อจะได้มีสินบนรางวัลนำจับมากขึ้น
เพิ่มจำนวนของยาเข้าไปมากขึ้น
จะได้สินบนนำจับมากขึ้น อันนี้ ตำรวจเขาก็รู้ด้วยกันอยู่
มาถึงการแบ่งสินบนนำจับ ตำรวจชั้นผู้น้อยเขาก็นั่งตาปริบๆว่า
เวลาไปจับกันเนี่ยเขาก็รู้กันนี่ครับว่าคนที่ไปจับมีกี่คน
แต่ว่าเวลาลงชื่อ จับกลุ่มเนี่ยโอ้โหมาเป็นหางว่าวเลย
เชื่อไหมครับบางคดีเนี่ย
ตำรวจตั้งแต่ผู้ใหญ่รองลงมาจนกระทั่งผู้น้อยเนี่ย
จับคดียาบ้าที่เรียกว่าเป็นแสนเม็ดล้านเม็ดอะ มีลงชื่อผู้จับกุม สี่สิบห้าสิบ คนนะฮะ
เต็มไปหมดเลยเป็นหางว่าวเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้
บางคนนอนอยู่บ้านก็ยังมีชื่อไปร่วมจับกลุ่มกับเขาด้วย
ก็ทำกันมาอย่างนี้ แล้วเวลาแบ่งสัดส่วนกันออกมา
ตำรวจชั้นผู้น้อยได้นิดเดียว เขาก็ไม่กล้าโวย
ได้ดีกว่าไม่ได้ ใครล่ะฮะได้มากตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ได้มากเป็นกอบเป็นกำเลยล่ะ ไม่มีใครกล้าโวยวายเรื่องนี้หรอกครับ
เพราะว่าโวยวายไปเดี๋ยวก็เป็นเรื่อง นี่ก็เป็นปัญหาอยู่ว่า
สินบนนำจับยาบ้าเนี่ย มันถูกทางไหม
ถ้ามาถูกทางทำไมยาบ้ามากขึ้นทุกวันทำไมนักโทษยาบ้า
เพิ่มขึ้นมาทุกวัน ทำไมกระทรวงยุติธรรม
จะต้องของงบประมาณสร้างคุกเพิ่มขึ้นมา ตลอดเวลา
สร้างขึ้นมาเท่าไหร่ก็ไม่พอกับนักโทษยาบ้า ทั้งทั้งที่
ว่า เราดำเนินการถูกทางหรือยัง ทำไม
ยิ่งจับยิ่งมากขึ้น ยิ่งมากขึ้น เพิ่งอ่านข่าวเจอครับ

เหตุผลเพราะว่าไม่มีนักโทษ

คุกมีคนผู้ต้องขังน้อยลงไปเรื่อย
เขาก็ยุบรวมเอาคุกนั้นมารวมกับคุกนี้

บ้านเรามีแต่ของงบประมาณสร้างคุกเพิ่ม
เออถ้าได้ผลจริง ทำไมมันสวนทางกันอย่างนั้นล่ะ
ฉะนั้นแนวความคิดเรื่อง ยกเลิกสินบนนำจับยาบ้า
ของพลเอกภัยบูลก็น่าคิด
แล้วไปดูสิครับสินบนนำจับยาบ้าเนี่ย
ให้สินบนสูง จูงใจมากเลยครับ
ให้สินบนสูงต้องการที่จะให้ปราบปรามให้เด็ดขาด
แต่ก็มีปัญหาตามมาอย่างที่ว่า
มีใครลงไปดูบ้างไหมครับว่าแบ่งกันเป็นธรรมไหม
มีใครลงไปดูมั้งครับว่าที่เข้าชื่อกันเป็นหางว่าวเนี่ย
ได้ไปร่วมจับกลุ่มกับเขาจริงหรือเปล่า

เพราะสินบนนำจับนี่มีการยัดเยียดข้อหา
คนที่เกี่ยวข้องกับยาบ้า
หรือไม่ยัดเยียดแต่ว่าจับได้จำนวนเท่านั้นเม็ด
แต่ว่าเวลาลงในรายลักษณอักษร
เพิ่มขึ้นตั้งไม่รู้กี่เมตร
นักโทษคนนั้นก็สวยไปเพราะว่า
แทนที่จะจับได้ร้อยเมตรเพิ่มขึ้นมาสี่ห้าร้อยเมตร

ฉะนั้นเรื่องพวกนี้ ถึงเวลาที่จะสังขยนากันหรือยัง

หลักการก็ดีอีกเราต้องการกวดขันให้คนปฏิบัติ

ฉะนั้นก็เลยบอกเอาอย่างนี้

ใครที่เขียนใบสั่งได้มาก
มาปรับก็เขียนก็ได้เงินค่าปรับมาก
ระดับผู้บังคับบัญชา ก็คอย ตั้งเป้าสั่งการเลย
เธอออกไป ปฏิบัติหน้าที่ เอาสมุดใบสั่งไปด้วย
วันนี้ควรจะเขียนได้กี่ใบกี่ใบ
เจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อย ก็เขียนตามตามเป้าที่ตั้งไว้
เอ๊ะ บางทีพอไปตั้งด่านตรวจกันมาก
ตามคำบัญชาของผู้บังคับบัญชา
อ้าว ตั้งสารเตี้ยไถเงินเข้ากระเป๋า
ธรรมนองว่าถ้าไปจ่ายตามใบสั่ง ปรับเยอะนะ
แต่ว่าถ้าขอให้ตำรวจไปช่วยจ่ายให้ร้อยสองร้อยก็พอ
ก็เกิดสภาพอย่างนี้ขึ้นมากับสินบนตำรวจจราจร
กลายเป็นนักล่าเงินรางวัล
มันดีไหมล่ะครับ มันควรจะทบทวนไหมล่ะครับ
มีคนตั้งคำถามว่าแล้วตำรวจหน่วยอื่นล่ะ
ตำรวจวิทยุรู้ไหมฮะเขาทำงานกันทั้งวันทั้งคืน
ตำรวจฝ่ายธุรการ ตำรวจฝ่ายสืบสวน

แต่ตำรวจจราจรมีสินบนนำจับ
ก็เกิดลักลั่นขึ้นในโรงพัก

ฉะนั้นไหนก็จะปฏิรูปประเทศเรื่องพวกนี้
ลองคิดกันใหม่เสียทีเถอะ
ว่าสินบนนำจับเนี่ย มันถูกทางหรือยัง

มีสินบนนำจับมีคดีหนึ่ง
เรื่องคดีจราจรเนี่ยสามสิบกว่าล้าน
สมัยนั้นเนี่ยตำรวจจราจรกลางโดนเด้งกันเป็นแถวฮะ
เพราะว่าทำหลักฐานปลอมทุจริตและเอาเงินไปแบ่งกัน
เคยมีมาแล้ว เดี๋ยวนี้ยังมีหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
วงเงินอย่างที่บอกฮะสามสิบล้านโดยประมาณ
ประมาณแถวปี สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แถวแถวนั้นน่ะ
ตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่ไอทีวีจำได้เลยว่า
เรื่องนี้เป็นคดีดังขึ้นมา

วันนี้จึงมาต้องทบทวนว่าข้าราชการหน่วยอื่นที่เขาทำงานกันเต็มที่เหมือนกัน
แต่เขาไม่มีสินบนนำจับมาแบ่งกันเลย
เขาทำงานรับใช้ประชาชนเหมือนกัน
ทำไม ข้าราชการบางประเภท จึงต้องมีสินบน จากการทำงานของตัวเอง

นี่ก็หยิบมาเพราะว่า มีคนตั้งคำถามเรื่องนี้กันมาเยอะ
ในรายวันก่อนก็มีตั้งคำถามเรื่องนี้
และสนับสนุนด้วยว่า เมื่อจะเข้ามาทำงานเป็นข้าราชการ
รู้อยู่แล้วว่าเงินเดือนค่าราชการเท่าไหร่
รู้อยู่แล้วว่าเป็นตำรวจเงินเดือนเท่าไหร่
รู้อยู่แล้วว่าเป็นเจ้าหน้าที่ศูนยากากรเงินเดือนเท่าไหร่
ทำไมต้องต้องมาหวังสินบนนำจับ
แล้วไม่นึกถึงคนที่เขานั่งทำงานเต็มที่งกงกงกวันวัน
แต่ว่าอยู่ในหน้าที่ที่ไม่มีสินบนนำจับ
นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความเหลื่อมล้ำที่คิดว่าควรจะจับตามองครับ
ถ้าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคำว่าสินบนนำจับ
ก็อาจจะดีช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยกันทำงาน
แต่ว่าอาจจะเป็นช่องทางในการทำทุจริตได้นะคะ
มีมีปัญหากันมาเยอะพอสมควร
ไม่มีอะไรหรอกครับอยากอยากให้หยิบเรื่องนี้มาคุยกันหน่อย